กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องจะไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

จะพาไปที่จังหวัดนครปฐมของดีของเด็ด
ราคาถูก

ไม่ใช่บัวลอย คุณดูยังไงเป็นบัวลอย มันคือ มันลอยลอยปุ๊ดขึ้นมา
หมูเด้ง เฮ้ย เด้งดึงเด้งดึงเลยทีเดียว
ร้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเด้งสูตรโบราณที่ตั้งอยู่ริมน้ำวัดหอมเกร็ดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
เป็นร้านที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปลิ้มลองกันเป็นจำนวนมากเจ้าของร้านเขาชื่อว่าลุงต้อ
ลุงต้อเล่าให้ฟังนะฮะเปิดขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อแล้ว
เมนูของร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละที่เป็นทีเด็ดก๋วยเตี๋ยวเรือไงแต่ว่ามีให้เลือกเนี่ยนะฮะหลากหลายเส้น

ถ้าพิเศษแล้วไม่พอจะขอแบบจัมโบชอบใหญ่เอาไปเลยสี่สิบบาท
คุณผู้ชมฮะเอกลักษณ์ของร้านลุงต้อเนี่ย
เคล็ดลับความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร
คือหมูเด้งคุณดูหมูเด้งเห็นไหม
คำใหญ่ชิ้นเบอร์เริ่มเทิม
เนื้อนุ่มชุ่มลิ้นรสชาติดี
เต็มปากเต็มคำอย่างที่น้องใบตองบอกนะครับ
แล้วของเขาเนี่ยใช้วัตถุดิบที่ดีไม่มีค้างเก่าค้างคืน
เห็นไหม ใช่แล้วพอจะเสิร์ฟนะเขาจะโรยนี่มาด้วย ทั้งเด้งทั้งฟู
หนังหมูกรอบโรยลงไปด้วย เกี้ยวกรอบอีกต่างหาก แล้วก็มีเกี้ยวกรอบด้วยอะ
ล้นชามบอกเลยว่าล้นชาม เออเอาไปลองทานกันดูนะครับ แต่ลูกชิ้นน่ะ
ร้านเนี่ยอยู่แถวริมน้ำวัดหอมเกร็ด

ร้านของลุงไม่ได้อยู่บนบกแต่อยู่ในเรือ
แกจะขายในเรือเท่านั้นนะครับใครอยากไปแล้วกลัวไปไม่ถูก
เก้าศูนย์สี่ สี่สองสามแปด ลุงต้อลุงต้อขายไหมอ่าโทร ถามก่อนขายเนี่ยช่วงเวลาเก้าโมงเช้า อืม
ปิดร้านก็คือบ่ายสองขายทุกวันนะครับ
ไปเลยกันได้อุ้ยน่าทานมากเลยแล้วเป็นแบบราคาที่เราแบบสบายกระเป๋า
ในยุคนี้สถานการณ์แบบนี้นะได้ทานอะไรอิ่มอร่อยสบายใจ
ไม่ใช่สามสิบสิเริ่มต้นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบถูกแล้ว
ก็ดิฉันพูดผิดไหม เท่าไหร่ก็จ่ายได้ เออเท่าไหร่ก็จ่ายได้
ถ้าเกิดว่าไม่อิ่มก็ ชามใหญ่จัมโบ้ไปเลย